กรุ๊ปของเราเนี่ยนะคะมีการผุดโครงการปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อ จะจัดชุดจัดหาชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เป็น Antigen Rapid Test เนี่ยนะคะให้กับ

ทางผู้บริหารเองก็ไม่สามารถที่จะนิ่งนอนใจกับวิกฤตที่เกิดขึ้นได้
ก็พยายามทุกวิถีทางเลยนะคะที่จะช่วยเหลือประชาชน
ซึ่งจริงเราเสนอข่าวนะเราก็เห็นภาพข่าว

บางคนไม่รับการตรวจต่อคิวกันข้ามวันข้ามคืนตากยุงตากฝนเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่เสนอข่าวอย่างเดียวไม่พออะไรทำได้เราก็ทำ
เลยมีการคิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา
โดยภารกิจแรกของปฏิบัติการไทยรัฐฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ตรวจหาเชื้อเนี่ยนะคะ
จะเริ่มเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ก่อนเลยแสนชุด โอ้โห
แล้วแสนชุดนี้นะคุณจะเอาไปมอบให้กับหน่วยงาน
เพื่อให้หน่วยงานได้ไปส่งมอบถึงมือประชาชน

เดี๋ยวฟังเสียงผู้บริหารหน่อยนะคะ
เราเชื่อว่าการที่เรายิ่งตรวจได้เร็วและยิ่งตรวจได้เยอะเนี่ย
จะยิ่งเป็นการแยกผู้ป่วยออกจากผู้ที่ไม่ป่วย
นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็น จะช่วยได้ในการที่จะหยุดการแพร่กระจายของโรคนี้นะครับ
ซึ่งพอเมื่อแยกได้แล้วเนี่ยการแพร่กระจาย
หวังว่าการแพร่กระจายจะน้อยลงนะครับ
จำนวนผู้ติดเชื้อต่อวันก็น่าจะลดลง

ทางไทยรัฐก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะ ช่วยสังคมในในรอบนี้ครับ
ขณะที่คุณจิตสุภาวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงาน
ลยุทธ์ไทยรัฐกรุ๊ปก็บอกว่าวันนี้ได้มีการประชุมวางแผนกันแล้วนะ
ร่วมกับสองหน่วยงานนะครับก็คือสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
โดยมีนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษกองควบคุมโรค
สำนักอนามัยกรุงเทพมหานครก็คือคุณวนิดาวงเล็กเนี่ย
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่มีการประชุมหารือพูดคุยกัน
ก็คือคุณหมอทิติสันปาลกวงณอายุทยา
ซึ่งท่านเป็นอายุระแพทย์โรคระบบการหายใจ
ผู้มนวยการศูนย์บริการสาธารณสุข ยี่สิบแปด กรุงธนบุรีสำนักอนามัยนะครับ

ไทยรัฐจะช่วยในการจัดหาให้กับหน่วยงานอย่างไรบ้างนะครับ
ซึ่งแน่นอนประชาชนคนไทยตอนนี้
คุ้นเคยแล้วนะแล้วก็แทบจะรู้จักแล้วนะ
มันเป็นเครื่องมือในการตรวจหาเชื้อชนิดที่ตรวจเร็วนะครับ
ดังนั้นมันจะกระจายการตรวจได้เร็วเหมือนกัน
ไทยรัฐกรุ๊ปก็หวังนะฮะว่าปฏิบัติการไทยรัฐ
จะเป็นการบรรเทาสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น
บรรเทาเรื่องของปัญหาการรอตรวจเชื้อ

จะมีการต่อยอดให้ประชาชนได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ
เราก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่ช่วยให้
วิกฤตในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครั้งนี้
มันมันผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
ก็อยากจะเป็นเป็น หนึ่งในแรงขับเคลื่อนเนาะ
แล้วก็สืบสานปณิธานของผู้ก่อตั้งนะคะ คุณกำพลวัชรพล
ไทยรัฐ อยู่ได้ด้วยศรัทธาของประชาชน

แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความตั้งใจของเรา
ในการร่วมกันจัดหาชุดตรวจร่วมกับพันธมิตรเนี่ยค่ะ
จะช่วยส่งผลให้เราสามารถหยุดวงจรการแพร่ระบาด
ของโรคโควิด สิบเก้า นี้ได้โดยเร็วที่สุดค่ะ
นี่แหละครับนอกจากเป็นสื่อที่นำเสนอข่าวต่าง

ให้ประชาชนได้รับทราบกันแล้วก็แน่นอนฮะ
เราพยายามที่จะจัดหาสิ่งต่างเหล่านี้
ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญด้วยนะครับ